คุณผู้ชมเกาะนามิที่เกาหลี

พี่ชายฉันอยากไปอีกมากเลย
แต่ติดตรงที่ว่าฉันยังไม่มีตังค์

พี่ชายพี่ชายก็ไม่มี ไม่
เพราะว่าใช้เงินไม่เยอะเลยไปที่เชียงใหม่
ก็มีสวนสนสวยให้เราได้ถ่ายรูปเหมือนกัน
คุณผู้ชมเราไปดูกันก่อนว่าบรรยากาศเป็นยังไงค่ะ 내가 웃고 싶을 때마다 넌 나를 울어버리게 만드니까 어느 것 하나도 나의 뜻대로 넌 할 수 없게 만.
โอ้โหเปรียบเทียบให้ดูเลยนะเหมือนจริง
เรานั้นแนะนำให้คุณผู้ชมไปเที่ยวในช่วงที่จะเข้าสู่หน้าหนาวแบบนี้จริงก็